แต่ว่าถ้าพูดถึงเดือนพฤศจิกายนหลายคนก็ต้องนึกถึงประเพณีดีด้วย

กระทงเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานแล้วนะคะ
แล้วก็เป็นประเพณีที่แหมมันสวยงาม

บางคนเขาบอกว่าบางทีเราไม่อยากลอยกระทง
เพราะว่ามันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า
แต่เราก็มีกระทงสวยที่อยากจะมาแนะนำคุณผู้ชมคือ
เป็นกระทงกระดาษแล้วเป็นกระทงสีด้วยนะคะ
ที่จังหวัดราชบุรีเขามีการประดิษฐ์กระทงสีกัน
อยากรู้ว่าสวยงามขนาดไหนตามไปดูกันค่ะ

โอ้โหสีสันสดใสแสบตามาก

ชาวบ้านเขามาร่วมแรงร่วมใจการประดิษฐ์กระทงสี
ทำจากกระดาษสีสันสวยงามหลากหลายแบบ
หลากหลายขนาดแบบที่เห็นเลยค่ะ
เขาเตรียมจะใช้ในกิจกรรมการจัดงานสืบสาร
อนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงของชาวไทยเชื้อสายมอน
ซึ่งมีการสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายสิบปีแล้ว
คุณอภิชาติสิริอุดมเศษเนี่ยนะคะประธานชมรมอย่าลืมโพธาราม
ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าวัดไซอารีรักษ์เนี่ยนะ
เป็นวัดมอนนะที่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาล
โดยในระแวกวัดก็จะมีชุมชนชาวมอนจีนลาวและไทยอาศัยอยู่
ซึ่งทั้งหมดได้มีการหลอมรวมวัฒนธรรมกันเกิดขึ้นนั่นเอง
โดยกระทงกระดาษที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะ
มีแนวความคิดมาจากหลวงพ่ออุตมะค่ะ
เป็นหนึ่งในกิจกรรมของคนมอนที่เขาจะทำกันในช่วงวันออกพรรษา
โดยจะทำกระทงกระดาษใส่ลงไปในเรือเพื่อเป็นการสะดอกเคราะห์

ใช่แล้วกระทงสีที่เห็นนะคะมีกรรมวิธีการทำที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียว
ตัดก่อนตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมก่อน
ส่วนปลายทั้งสี่มุมเนี่ยจะมีการฉลุ
คุณเห็นไหมจะ ฉลุลวดลายสวยงามเอาไว้แบบนี้อ๋อ
ค่ะแล้วนี่เขาใส่อะไรลงไป ตรงกลางเนี่ยเขาจะเทน้ำมันใส่
เพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้แสงสว่างเวลาที่นำไปลอยในน้ำ
ก็คือจะมีการจุดไฟเหมือนกระทงสายอะคุณ
แต่เป็นกระทงกระดาษสีสันสวยงามนะคะ
คุณผู้ชมคนไหนสนใจนะอยากจะร่วมลอยกระทงในงานนี้
ก็สามารถเดินทางไปได้ที่วัดไซอารีรักษ์
เขตเทศบาลเมืองโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
เขาจะจัดกิจกรรมจุดประทีบรอบโบสถ์ตามประทีบรอบวิหาร
บูชาพระสารีริกฐาตุลอยเรือสะดอกเคราะห์
และนามัศกาลพระอุปคุตในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้
ไปร่วมงานกันได้เลยนะคะคุณผู้ชม
เป็นการสืบสารอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีด้วย
เราไม่ค่อยเคยเห็นวิถีชีวิตชาวมอนแบบนี้เท่าไหร่เนาะ

ใช่แต่นี่เป็นกระทงกระดาษนะคะ
แล้วก็พับมาในรูปแบบที่สวยงาม
แล้วก็นึกออกเลยว่าถ้าลอยไปแล้วเนี่ยความสวยมันจะโดดเด่นขนาดไหน
แล้วที่สำคัญมันก็ย่อยสลายได้นะ มันคือกระดาษ ใช่ แล้วมันเป็นกระดาษด้วยนะคะ
เราจะได้เห็นอีกหนึ่งประเพณีที่เขาสืบสารกันมาอย่างยาวนานนะ
มีโอกาสก็เชิญชวนลองไปเที่ยวกันดูได้ที่โพธารามจังหวัดราชบุรีจ้า
ใช่แล้วจ้าการท่องเที่ยวก็จะช่วยให้เราเยียวยาจากความทุกข์ความเศร้าได้ด้วยเหมือนกัน
บอกว่าคนสวยโพธาราม